มกราคมในทุกปีก็จะมีพิธีบวงสวงเจ้าพ่อเขาใหญ่
แล้วปีที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาก็มีการเสนอข่าวไปแล้ว
แต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่เขาแชร์กันอยู่ในคลิปแล้วฮะ
บอกว่าหลังจากพิธีบวงสวงและมีการจัดกิจกรรมของเจ้าหน้าที่
ปรากฏว่ามีคอนเสิร์ตแล้วก็มีโคโยตี้สาวมาเต้นด้วย
กลายเป็นประเด็นดราม่านะฮะ

มีโคโยตี้อยู่ข้างหลังยึกอยู่นั่นนะฮะเนี่ยครับ
พอมีภาพของการจัดงานปาร์ตี้
งานเลี้ยงหลังงานบวงสวงเจ้าพ่อเขาใหญ่
แชร์ออกไปในโลกโซเชียลโอ้โห
คนในโลกโซเชียลดราม่าหนักเลยบอกว่าลักษณะงานไม่เหมาะสม

ทั้งที่อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ผิดพรบอุทยานและพรบควบคุมโรคด้วย
เรื่องนี้ทางผู้ใหญ่ของอุทยานจะว่ายังไงนะครับ
ล่าสุดทางผู้มนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ

ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
คือพอดำรัฐโพประสิทธิ์
เปิดเผยบอกว่าเรื่องนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว
พบว่าเป็นข้อเท็จจริง
เช้าวันนี้จึงได้คุยกับอธิบดีกรมอุทยาน

ซึ่งอธิบดีกรมอุทยานระบุว่าหากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นความจริง
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ
เบื้องต้นจะมีการย้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

เพื่อที่จะมีการตั้งคณะกรรมการ
ในการสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ
นี่แหละฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคม

มีพิธีบวงสวงเจ้าพ่อเขาใหญ่ในตอนเช้านะ
และทีนี้ช่วงบ่ายมีกิจกรรมภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
มีการจัดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่าง
ทุกปีจัดกันแบบเรียบง่าย
ดนตรีโฟลกซองของอุทยาน

จัดหาโต๊ะจีนราคา สองหมื่น บาท

อย่าถ่ายภาพรวบรูปกิจกรรมลงโซเชียล

เพราะการจัดงานมันต้องอยู่ในเกณฑ์ของจังหวัดด้วย

และเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมด้วยนะฮะ